สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
ค่ะ เอาอะไรติดหัวเต็มไปหมด ขนมเต็มเลย คุกกี้วันนี้มาแนวหวานๆสวยๆแม่ ซอฟๆเนาะ น่ารักมุ้งมิ้งเอ้า
ไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้นะคะมีอัปเดตเรื่องว่าเป็นกระแสมากทีเดียว
สำหรับเดลต้าพลัส แล้วก็อัลฟาพลัสเดี๋ยวเรามารายงานให้ฟังนะคะ
ซึ่งวันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหก รายด้วยกันนะคะ
หายป่วยเพิ่ม เก้าพันห้าร้อยสามสิบสอง ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หกสิบหก รายค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
คุณสาธิตปิตุเตชะก็มีการแถลงข่าวการเฝ้าระวังเชื้อโควิดกลายพันธุ์นี่แหละค่ะ
ท่านบอกว่า ไวรัสกายพันธุ์นั้นของโรคโควิดนั้นเป็นเรื่องปกติ
แต่ในหลักการถ้ามีการกลายพันธุ์ก็คือมีในสำคัญคืออาการของโรครุนแรงขึ้น
ติดต่อง่ายขึ้นถ้าดื้อยารักษาหรือวัคซีนมากขึ้นเป็นต้น
แต่ขณะนี้ที่พบสายพันธย่อยในประเทศไทย
ยังไม่ถือว่ามีในสำคัญที่ต้องทบทวนเรื่องของการเปิดประเทศ
และองค์การอนามัยโลกยังไม่จัดให้ต้องจับตาเป็นพิเศษนะคะ
ซึ่งรัฐบาลนั้นเขาแน่วแน่มากที่จะเปิดพื้นที่
ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามา
ตามที่มีการประกาศนะคะว่าเราจะให้ประเทศทั้งหมด สี่สิบห้า ประเทศ
กับหนึ่งเขตบริหารพิเศษก็คือฮ่องกงเนี่ย
เข้ามาในเมืองไทยได้แบบไม่ต้องกักตัว
โดยมีหลักการอยู่สี่ข้อด้วยกันก็คือหนึ่งต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนการเดินทาง
ระหว่างนั้นเนี่ยนะคะเขาก็ต้องมีการจองโรงแรม
เพื่อที่จะรอผลตรวจซ้ำอีกหนึ่งคืน
ถ้าลบเนี่ยคุณสามารถที่จะเดินทางไปได้ทุกที่ในประเทศไทยเลย

จากโรงแรมไปถึงสนามบินอนาชาติเนี่ยไม่เกินสองชั่วโมง

ส่วนก็มีหลายคนถามว่าแล้วถ้าเป็นเด็กล่ะ
ที่บางทีอายุยังไม่ถึงสิบสองที่ยังฉีดวัคซีนไม่ได้
แล้วต้องมีการเดินทางมากับผู้ปกครองเนี่ยยังไง
เด็กเล็กเนี่ยนะคะก็คือสามารถเดินทางเข้ามากับผู้ปกครอง
ที่มีการฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว

แล้วก็รอผลหนึ่งคืนเช่นเดียวกับผู้ปกครองที่มาด้วยกัน

อย่างเด็กที่มาด้วยกันเนี่ยเคยมีโอกาสเหมือนกัน

ดังนั้นเขาต้องการที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อแพร่ออกไป

ขณะที่ในแพทย์สุภกิจสิริรักษ์ค่ะ
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มีการกล่าว

วันที่สิบหกถึงยี่สิบสองตุลาคม

เพื่อการเช็คสายพันธุ์ในประเทศไทยว่าตอนนี้

มีอะไรบ้างเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ

สายพันธุเดลต้าไป หนึ่งพันหกสิบเก้า ตัวอย่าง
หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์

ใช่ค่ะส่วนสายพันธุ์อัลฟ่า๗ตัวอย่าง

แล้วก็สายพันธุเบต้านะคะเก้าตัวอย่าง

ส่วนสี่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ

เนื่องจากว่ายังมีการตรวจตัวอย่างไม่มาก

ก็พบเป็นเดลต้ามากขึ้นเรื่อยนะคะ
โดยสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นเดลต้าเนี่ย
ที่เขาเช็คสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดราย

แล้วก็อัลฟ่าสามรายค่ะ

ทีนี้เนี่ยในกรณีที่มีเรื่องของการกลายพันธุ
สายพันธุ์อัลฟาพลัสแล้วก็เดต้าพลัส
นายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์ท่านก็มีการระบุบอกว่า

ในเมืองไทยมีเนี่ยคือสายพันธุเดลต้า
ทั้งนี้ในขณะเดียวกันก็ยังมีการเฝ้าระวัง

ล่าสุดเนี่ยคือมีพบการกลายพันธุ์ของอัลฟ่าเป็นอัลฟ่าพลัส
ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยคือมีความสามารถในเรื่องของการหลบภูมิ
แล้วก็ทำให้อาการมากกว่าเดิม
ซึ่งในไทยเนี่ยพบแล้วสิบแปดรายด้วยกัน ครับ

รายเนี่ยค่ะมาจากเรือนจำนะคะ

อันนี้สองรายมีการเก็บตัวอย่างไปเมื่อยี่สิบเจ็ดกันยายน

เป็นชาวกัมพูชาสิบสองรายคนไทยสี่รายที่จันทบุรีแล้วก็ตาด
ซึ่งเขาไปทำงานอยู่ในล้งลำไยค่ะ
มีการเก็บตัวอย่างเก้าถึงสิบตุลาคมที่ผ่านมา
โดยทำการตรวจเชิงลุกอย่างต่อเนื่อง

ชื่อตัวแบบว่าตัวเลขเขาอะนะคะ

ลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยใกล้เคียงมากกับ
ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในกัมพูชา

เจอครั้งใช่ถูกต้องค่ะ
เขาบอกว่ามีการระบาดอยู่ในกัมพูชา

ก็คือธันวาปีที่แล้วนะคะ

พบสไปร์โปรตีนระหว่างสายพันธุ
ก็จะมีบีต้ากับแกรมม่า

อันนี้เขาบอกว่าอาจจะเกิดการหลบภูมิได้บ้าง

เบียดโดยสายพันธุเดลต้าแล้วอย่างตอนนี้นะคะ

แต่ก็ต้องดำเนินการตรวจหาอยู่เหมือนกันนะคะ
ตรวจตลอดต้องตรวจหาเพิ่มเติมอยู่เรื่อย
ว่าปรากฏในที่อื่นอีกหรือไม่

ต้องทำความเข้าใจกันก่อนคือ
เดลต้าเนี่ยกำลังแพร่ระบาด

ต้องบอกว่าเดลต้าเขาก็จะมีการกลายพันธุ

จำนวนเนี่ยค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด รายที่เหลือนี่ก็คือเรียกว่าแบบพบ พบบ้างนิดๆหน่อยๆ
แต่ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่อะค่ะที่บอกว่าเป็นชาวพระนครศรีอยุธยาที่มีการตรวจ
อันนี้เขาได้รับการประสานงานจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารบกนะคะ
ซึ่งเขาเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามแล้วหายเป็นปกติแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาตรวจเจอเนี่ยตั้งแต่กันยายน ครับ
ใช่ถูกต้องจนเขาเป็นจนเขารักษาหายแล้วจนเขากลับบ้านแล้ว

รวมถึงยังไม่ถูกขึ้นบัญชีจากองค์การอนามัยโลกค่ะ
แล้วก็ยังเก็บตัวอย่างแล้วก็มีการตรวจเพิ่มขึ้น
ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าที่อังกฤษมีเป็นเดลต้าพลัสเหมือนกันนะคะ
อันนี้นะคะยังไม่พบในประเทศไทยนะคะ
อันนี้เขายืนยันมาเลยบอกว่ายังไม่พบในประเทศไทย
แต่พบว่ามีการระบาดในขณะนี้ โดยเฉพาะในแถบยุโรป
นี่คือการพัฒนาสายพันธุ์ของ เชื้อโควิดนะ ถูกต้องซึ่ง
มีแบบมากมายหลากหลายสายพันธุ์มากจริงคือเขามีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยอะค่ะ
อย่างที่บอกไปคือตอนนี้เราก็ตกใจเพราะเมื่อเช้าเราอ่านข่าว
เมืองไทยเราเจอสายพันธุ์นี้แล้วยังไงดีซึ่งจริงก่อนหน้านี้มี
ดังนั้นก็ต้องระวังเฝ้าระวังกันต่อไป ตามมาตรการ ต่าง อ่าฮะ นะฮะ

แต่เขาบอกว่าแต่ก็คือคนก็จะงงเพราะว่า เขาไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้ไปต่างประเทศด้วย คนก็งงว่า
แล้วก็แบบดูสัมผัสตรวจคนรอบข้างทั้งหมดไม่มีใครเป็นอันนี้
ก็เลยแปลกใจว่าคนนี้เขามาเป็นแล้วเขามันกลายพันธุ์มาได้ยังไง
ตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องเฝ้าระวังเรื่องของขอบชายแดนหลายที่ค่ะ
แก้วกาญจนบุรีมีแบบว่า ลักลอบเข้ามาทางเส้นทางธรรมชาติเยอะมาก
กาญจนบุรีวันนี้จับได้จับได้ที่ไซโยกอะ
วันนี้ยังไม่มีวิจัยออกมาแน่นอนว่าไอ้วัคซีนที่เราฉีดกันอะมันมันมันช่วยหรือเปล่า ค่ะ
อันนี้คือคำถามแรกที่ยังไม่รู้ว่าจะตอบกันยังไงถูกต้องไหม
ใช่เพราะตอนนี้ยังไม่ได้มีการตรวจออกมาแบบชัดเจนว่ามันจะหลบภูมิไหม
หรือจะแพร่กระจายเชื้อได้แบบเร็วขึ้นหรือเปล่า

แต่ณเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกบอกว่าเจอหนึ่งคนถูกต้องไหม วันนี้วันเดียวเจอสิบแปด อ่า

ค่อนข้างติดง่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราจะรู้สึกกังวลแล้วว่าเฮ้ย มันจะรุนแรงกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นยังไง
อันนี้ต้องรอทางสาธารณสุขออกมาแบบชี้ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะมีการตรวจสอบอย่างชัดเจน
แต่ที่แน่ตอนนี้ หนึ่งพฤศจิกาเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกาเปิดประเทศ
ระวังเรื่องของตะเข็บชายแดนต่างเพราะมีทั้งชาวเมียนมาที่แบบว่าลักลอบเข้ามา
แม้กระทั่งทางสะแก้วเองทางกัมพูชาก็เข้ามาแล้วพากันเข้ามาเยอะมากซึ่ง

ที่เรามีอยู่เราโอเคไหมหมายความว่ามันจะครอบคลุม

เพราะว่าถ้าสมมุติเอาจริงไฟเซอร์มาแล้วเนี่ย
แต่ณวันนี้เราต้องยอมรับอย่างว่ามันมีวัคซีนเยอะแล้ว
มันอยู่ที่ว่าไอ้พันธุกรรมมันผิดพริ้วไปถึงไหน

แล้วไอ้วัคซีนที่เราฉีดกันไปแล้วเนี่ยพอหรือยังมันพอหรือยัง
หลายคนเข็มสามใช่ไหมคะก็คิดว่าเอาอยู่แต่เอ๊ะถ้ามันกลายพันธุ์มันจะเอาอยู่ไหม
แน่นอนว่าหมอจะต้องใช้ยาตัวนี้ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามถูกต้องไหม
ยาฆ่าเชื้อยาตัวนี้ตัวนี้แต่ไอ้ตัวเนี้ยแค่โควิดธรรมดาเรายังไม่รู้เลยว่ารักษาที่ถูกต้องคืออะไร
แล้วถ้าสมมุติมันกลายพันธุ์ไปอีกล่ะคือกลายเป็นว่ามันกลายพันธุ์เร็วกว่าหมอคิดไง
ใช่มันก้าวหน้ากว่าเราไปเยอะเลยอะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็ทางคุณหมอก็บอกว่าจะกลายพันธุ์ไม่

หมอเขาบอกว่ามันไม่กลายพันธุ์แต่ก็พวกเราอะคาดคณีกันอยู่แล้วว่า
พี่คิดดูสิกลายพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้
แต่ตัวเลขเราไม่เคยรู้ว่ามีการกายพันธุเท่าไหร่.
แสดงว่าจริงเขาในก่อนหน้านี้ก็คือมีการกลายพันธุ์มาตลอดแหละ

คุณผู้ชมยังบอกเลยบอกว่าบางทีอาจจะยังไม่มีการตรวจแบบ
ชี้ชัดว่ามันกลายพันธุ์ไปเป็นสายพันธุ์อะไร
รหัสพันธุกรรมจากหนึ่งไปถึงสี่สิบเก้าอาจจะ

ไม่รู้ ยังไม่มีใครตอบ ไม่รู้ ไม่มีใครตอบได้

แต่ถามว่าถ้ามันไปไกลกว่านี้ก็ไม่มีใครตอบได้เพราะว่า
บางทฤษฎีก็บอกว่าวัคซีนไม่ได้ช่วยอะไร

มันกลายเป็นพอมันติดกันเยอะปุ๊บ
โอกาสในการที่มันจะต้องเอาตัวรอดของมัน

แล้วของมันมันจะต้องแบบว่าเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม

ก็คงจะต้องตามไวรัสให้ทันเหมือนกัน

วัคซีนจริงแล้วมีการพัฒนาไปถึงไหนแล้ว

เขาพัฒนาเขาพัฒนาพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ทุกอย่างเขาพร้อมพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว

อืมนั่นแหละ

อย่างน้อยก็ต้องตามมาให้ทันอย่างที่น้องรถเมย์บอก

ถ้าสมมุติเรารู้ว่าไวรัสกายพันธุ์อย่างนี้

แต่วัคซีนก็ตอนนี้หลายคนก็บอกเฮ้ย
ขอเถอะบางคนยังไม่ได้เข็มที่หนึ่งเลยจริง

วันนี้เราเปิดประเทศกันอย่างสมบูรณ์แล้วนะฮะ
ก็เนี่ยค่ะสี่สิบหกประเทศนะ
ประเทศกับอีกหนึ่งเขตพื้นที่ที่จะเข้ามา
ไม่รวมวัคซีนยังไม่รวมเชื้อโรคที่มันกลายพันธุ์ด้วย
เอาเถอะแต่ยังไงทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้องดูแลตัวเอง ใช่ไหมล่ะ ถูกค่ะ ก็ต้องก็แบบน่าเห็นใจเพราะหลายคนยังไม่ได้ไง มันปะทุแล้วคุณแม่ตอนนี้เอาต้องใช้คำ ยังฉีดวัคซีนไม่ครบกันเลย
ปะทุ ปะทุเราเห็นแต่ละจังหวัดตอนนี้ภาคใต้อะภาคใต้ถึงขนาดจะต้อง เอ่อล็อกดาวน์หมู่บ้าน
ล็อกดาวน์อำเภอ เขาบอกสี่จังหวัดภาคใต้นี่น่ากลัวมากนะฮะ
จะต้องล็อกดาวน์หลายจุดเหมือนกันวันนี้
แม้กระทั่งคลัสเตอร์ลงเออวันนี้สมมุติเราเห็นกันจริงอะ

วันนี้มีคลัสเตอร์อะไรบ้างคลัสเตอร์โรงพักคลัสเตอร์หมอ
งานศพคลัสเตอร์งานศพคลัสเตอร์หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แปลกอย่างหนึ่งว่าณวันนี้จริงแล้วอะ
โควิดเราเราเริ่มคุ้นชินที่จะอยู่กับมันให้ได้

เพราะยังไงมันคือคำตอบว่ามันต้องอยู่กับมันให้ได้
แต่แน่นอนว่าเราจะต้องเอาวัคซีน

เราต้องป้องกันตัวเองไม่ให้อาการเราหนัก
หรือกินเข้าไปอาจจะก็พัฒนาเรื่อยถูกไหมคะ
ใช่ตอนนี้ไฟเซอร์เองเขาก็พัฒนาเป็นยากิน

รู้เลยแบบจะต้องแบบว่า พ่นจมูกก่อนเลยสองข้างมันอยู่ที่หกชั่วโมงต่อด้วยกินยาจีนแปดเม็ด พ่นจมูก
เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเรากังวลในเวลาที่เราแบบต้องไปพบเจอผู้คนมากอาจจะเป็นความคุ้นชิน
จริงคนไทยก็จะแบบดีตรงนี้อย่างหนึ่งคือเรามีความระวังกันอยู่แล้วส่วนใหญ่
เมื่อกี้ขึ้นตึกมามีตู้แบบอันใหม่ออกมา
ฆ่าเชื้อค่ะ เข้าไปเป็นหมอกหมดเลยเดินออกมาไม่ถูกทางเดินพุ่งเข้าไปปุ๊บหมอก ฆ่าเชื้อ

ทุกบริษัททุกองค์กรก็พยายามสัญหาของที่จะมาเซฟแล้วก็
อย่างไปกองละครรถเมย์เริ่มไปถ่ายละครแล้ว

ฉันจะไปบึงการเดือนหน้า
บุคลากรทางการแพทย์เข้ามาตรวจแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ตรวจเขาบังคับให้เราตรวจทุกวันนะ
เพราะเขากลัวว่าประเทศจังหวัดของเขาสีเขียว
เดี๋ยวเราเนี่ยแหละจะเป็นคนเอาเชื้อโรคไปให้เขา

แต่ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเช็คมาตรการของแต่ละจังหวัดนิดนึงค่ะ
อย่างการเดินทางสมมุติเราจะขึ้นเครื่องบินเองเนี่ย

คุณจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว

ถ้าไปถึงปุ๊บก่อนที่รถเมย์จะเดินทางใช่ป่ะคะ

ไม่เกินเจ็ดวันก่อนการเดินทางอะไรอย่างนี้

แต่พอดีว่าเขายกเลิกไปแล้ว
สมมุติเราอย่างของไทยรัฐที่เราตรวจกันทุกวันอยู่แล้วเอาไปโชว์ได้ไหมคะ?

ฉันจะเอาอีรุตตรวจอย่างเงี้ย เขาบอกไม่ได้พี่เพราะพี่มาเกินยี่สิบคน ให้ให้ให้อีรุตมานั่งตรวจเอง ซึ่งเราทำกันเป็นถูกต้องไหมทุกคนทำกันเป็นเหมือนกันเดี๋ยวนี้มันมี home อ่า อ่า
ไม่ได้จะต้องเอาหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์ของเขามาตรวจ
ดาษมันจะมีมันจะมีหัวอยู่อะค่ะโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาล
เราก็จะเป็นการสแตมป์ถูกไหมคะมันไม่ได้มีหัวอะไรอย่างนี้
มีผลรับรองแล้วมีคุณหมอเซ็นอยู่ข้างล่าง

พูดกันแบบตรงไปมาไวรัสมันกลายพันธุ์ไปเรื่อย
ใช่แต่เอาจริงก็คือต้องมีการตรวจคัดกรองเยอะหน่อย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันกลายพันธุ์ไปเยอะเราอาจจะตามไม่ทันถ้าเกิดเราไม่ตรวจอะ
ถูก ถูกนะฮะรีบไปกันใหญ่ยังไงคุณผู้ชมก็ต้องรักษาสุขภาพเหมือนเดิมนะฮะ
เอ้าเมื่อครั้งที่แล้วเพจจือปากเนี่ยเขาได้มีการเผยภาพสุดสะเทือนใจ

เมื่อวานนี้เราก็พูดว่าพ่อมันเฮี่ยม ครับ
พ่อเยี่ยมคือแบบเด็กสามขวบเด็กเป็นรอยเอาบุหรี่จี้ตีเด็กพ่อแท้
สรุปว่าก่อนหน้านี้น้องเหนือเนี่ยพ่อเลี้ยง
แต่อันนี้พ่อเด็กแท้แม่เด็กแท้ทำร้ายร่างกายใช่ว่า
ถึงเยื่อหุ้มสมองอักเสบอะ เอา ไม้ไปตีเด็กอะ หนัก นะฮะ
เมื่อวานพี่ไปนั่งดูรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มร้อนหลังอะ เด็กมันโคม่าเอาไปทิ้งที่โรงพยาบาลแล้วอี

คือแม่ของแม่เป็นคนตีเด็กยายอีกแล้วปรากฏว่าแม่ยายบอกเอ้าทำไมมาทำอย่างนี้
แล้วก็เอาเด็กอะทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะ ไว้ที่ โรงพยาบาลฮะ คือเอา ไปไว้เสร็จ แล้วก็รีบออกเลย
ซึ่งปรากฏว่าเด็กร่างกายสาหัสจริงยายกับน้าเป็นคนมาดูแลจนดีขึ้นอะเม
ร่างกายเด็กเนี่ยถึงขนาดเยื่อหุ้มในสมองเนี่ยมันอักเสบตามร่างกายเนี่ยมีแต่รอยแผล
ต่อมาเจ้าหน้าที่เนี่ยก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งฮะ
คุณชาวฮะเบื้องต้นเนี่ยฉี่แม่งเอ้ยขอโทษฮะแต่ว่าเขาพูดไม่เพราะ ครับ
พี่จะพูดว่าฉี่ม่วง ฉี่ม่วง พ่อทั้งแม่ ฉี่ม่วงใจง่วงได้ไง พ่อแม่ด้วย เสพทั้งคู่

ว่าจริงถ้าสมมุติสืบไปสืบมา
คนเป็นพ่อนี่คืออะไรรู้ไหมขอโทษนะ
ไม่ได้บอกว่าคนที่มาออกจากคุกแล้วจะไม่ดีทุกคน

ก็เลยกลายเป็นพ่อแม่เนี่ยติดสารเสพติดทั้งคู่ อ้าว
และความรู้สึกของพ่อคืออะไรรู้ไหมเมย์อะไรฮะ
ขอใช้คำว่า ด่ารายการนี้ด่าไม่ได้นะครับ

ลูกคนที่เขาไปทำร้ายเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหม

เพราะอะไรรู้ไหมหน้าไม่เหมือน
มันเกี่ยวที่ไหนเล่าเขามีลูกสองคน

ล่าสุดลูกกลายเป็นบอกว่าเนี่ยที่ทำร้ายเด็กอะ
มีลูกชายลูกชายไม่เคยเพราะลูกชายหน้าเหมือน

แต่ลูกสาวหน้าไม่เหมือนพ่อก็เลยทำร้าย
เอาไม้เด็กมันฟื้นขึ้นมาคน

แล้วไปอยู่บ้านตานะแล้วก็ละเมอเพ้อขึ้นมา

เขาเห็นอะไรเขาก็พูดอย่างนั้น

ซึ่งในที่สุดวันนี้พ่อของเด็กออกมายืนยันว่า

ตนเป็นพ่อแท้จะตีลูกได้ยังไง

ซึ่งก่อนที่จะพาลูกสาวไปโรงพยาบาลนั้นน่ะ
ภรรยาได้อุ้มลูกสาวพร้อมกับลูกชาย

กระทั่งตนเห็นลูกสาวถูกทำร้ายร่างกาย
ตัดสินใจพาส่งโรงพยาบาลทันที
ถามว่ายอมรับสงสารลูกมาก
เอาจริงจริงพูดว่าไงรู้ป่ะอืม

คบหาดูใจกับภรรยาหรือเมียเนี่ย

ตยอมรับว่าเคยทำร้ายอืม

ไม่ทำร้าย เรายืนยันใช่ไหมว่าเราไม่ได้แล้วใครเป็นคนทำร้ายอะพี่ ผมยืนยันผม เขาออกไปข้างนอกแฟนผมออกไปข้างนอก แล้วกลับมาเห็นสภาพลูก ผมนั่งกระดาษเขียวแล้ว ค่ะ ก็คือเบื้องต้นเราคาดว่าแฟนเขาเป็นคนทำหรือว่าใครเป็นคนทำอะพี่ เขาออกไปประมาณ
เกือบเกือบอาทิตย์นะครับ ทะเลาะกันทะเลาะกัน

แล้วเราทำร้ายแฟนเราบ่อยไหมพี่ ไม่

เราคบหาดูใจเขามากี่ปีแล้วพี่ เกือบสิบปี
ปี ค่ะพี่แล้วเบื้องต้นเนี่ยหลายคนสงสัยว่าเรารักลูกไม่เท่ากันเหรอ ไม่รักเท่ากันนะพี่

พ่อพูดแบบนี้ ถูกพ่อพูดแบบนี้แม่ก็พูด อีกแบบหนึ่ง ดูสิปรากฏว่าทางแม่ของเด็ก
แม่ของเด็กเขาบอกว่าไม่เคยทำร้ายทุบตีลูกมาก่อนเลย
แต่ยอมรับที่ผ่านมาเนี่ยถูกสามีทำร้ายบ้าง
แต่เอาจริงเราไม่อยากไปพูดถึงมันแล้ว
ส่วนเลือกทำร้ายลูกเหมือนเป็นการกดดันที่สามีทำร้ายคนไม่ได้ฮะ
แต่มาทำร้ายลูกแทนตนเคยห้ามอีกแล้วอะแต่ไม่เป็นผล
วันที่พาลูกไปส่งโรงพยาบาลตนอ้อนวอนขอร้องสามี
ให้พาลูกไปส่งโรงพยาบาล ส่วนเรื่องคดีความให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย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

ให้เงียบ เพราะเสียงร้องเนี่ยไปสร้างความรำคาญให้กับผัว อืม นี่ อ่า นะ
ยายก็บอกว่าถ้ามาทำเนี่ยให้มาทำเขามาทำเขาดีกว่าเด็กเขาจะมาโกหกเหรอ
ใช่ เขาบอกคนที่ทำร้ายเขาคือพ่อ เสร็จแล้วปุ๊บเด็กมันเจ็บ ถูก
เด็กมันเจ็บมันก็ร้องไห้ แม่รักลูกเหลือเกินหยิกต่อมเงียบเงียบ อ่าฮะ
อันนั้นรักสามีมากกว่าลูกนะถ้าไปหยิกอย่างนั้น
แต่คู่นี้ก็ทะเลาะกันบ่อยเขารักเลิกเวลาทะเลาะกันเนี่ย
ผัวก็หนีไปอยู่ที่อื่น ดูสิ แต่การแต่พูดตามตรงนะคะดูจากร่างกายของเด็กอะ
เราก็เห็นกันอยู่เนอะจะปากแข็งบอกว่าเออฉันไม่ได้ทำ
ไอ้ตัวบุหรี่ไปจี้อย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ทำเด็กเดินไปชนเอง
ยังเขียวอยู่เลยลูกเอ้ย สภาพมันเห็นกันอยู่อะเนาะนะฮะ
นะครับ อะนี่คุณแม่เห็นหมีมดดำไหม
คนถามมันเยอะมากหนูไม่ได้ว่าคุณเห็นหมีมดดำไหมคนก็บอกหมีเกาะแขนพี่อยู่สองข้างหมีเต็มไป
เพื่อนส่งมาให้ฉันก็งงมากมีหมีมีอะไรก็ไม่รู้ มี
มีหมีเกาะก็ดีกว่าอย่างอื่นเกาะแม่เนาะ

มานั่งรายการนี้มันสีสันเข้าพอดีเลยเนาะ

นะฮะเออสมายลี่ก็สวย
นะฮะอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก

ผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ
เอาละฮะวันนี้เขาบอกเมื่อก่อนเจอผีให้ไปหาพระ

ตัวในป่าช้าไปให้กักตัวที่แปลก

หลายที่นะที่เขาให้ไปกักตัวแบบนี้
ก็คืออย่างป่าช้าทั่วไปก็คือมันก็อยู่ไกลชุมชนอยู่แล้ว

ฝึกวิชา ปรากฏว่าไปอยู่ป่าช้าที่ไหนไม่ไป
อยู่ที่บุรีรำที่ตำบลหนองตะครองฮะ
คือผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีพระลูกวัดที่วัดกรยานธรรม
ตำบลหนองตระคองจังหวัดบุรีรำเนี่ย
คือเรื่องของเรื่องเขาไปกักตัวอยู่ในป่าช้านี่แหละ

แล้วพระนี่คือแบบเอาละใครว่าผีไม่มีจริงถ่ายคลิปเลยเจ้าค่ะ
คือถูกผีหลอกขนาดไปกักตัวอยู่ป่าช้าเก่าหลังวัดครับ
จึงได้เดินทางไปยังวัดกรยานธรรม
ก็ได้พบกับพระชุมพรจุณทสาโร
ก่อนจะเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
อัตมาได้เดินทางกลับมาจากจังหวัดสุโขทัย
ถึงวัดช่วงบ่ายตั้งใจว่าจะกักตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วันนะฮะ

โดยอัตมาตัดสินใจเข้าไปกักตัวเองในป่าช้า
คือพระตัดสินใจตัวเองนั่นแหละ
ว่าโอเคเพื่อไม่ให้เป็นภาระเออพระอย่างนี้ดีนะ

จริงคือแบบจะได้ไม่ต้องไปแบบเอาเกิดเป็นอะไรขึ้นมา

เพราะต้องการจะบำเพ็ญบุญให้กับตัวเอง
แต่พอตกดึกบำเพ็ญไม่ไหวจริง

โอ้โหก็ทำวัดเสร็จนะฮะ

ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนเดินรอบเต็นต์เลย

เสียงเด็กทารกนี่ร้องไห้
เสียงดังเลย ก็ไม่รู้จะไปฟังพระไปร้องไหม ร้องเสียงไงแม่
เสียงกูแหบขนาดจะทำเป็นเสียงเด็กทารกได้ไง นะพอ ออกมาดูก็ไม่มีใครนโ ม
อัตมาเนี่ยจึงเชื่อว่าเป็นวิญญาณมาขอส่วนบุญ
ก็เลยตั้งจิตภาวนาแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณนะฮะ
หลังจากสวดมนต์จบปุ๊บทั้งเสียงเด็กเดินทั้งเสียงคนเดินเงียบ
หายไปลองไปฟังเสียงพระสักนิดนึงฮะ อ่า
เดินทางมาจากสุโขทัยนะ สุโขทัยก็เลยมาถึงประมาณบ่ายโมง
ก็เลยว่าอยากจะ มาทำตามมาตรการนะ
ของสาธารณสุขก็เลยเลือกที่จะมากักตัวอยู่ในป่าช้า
ก็เพื่อที่จะได้บำเพ็ญบุญให้ตัวเองด้วยนะ
พอดีก็มาก็เลยมา เจอ ช่วงที่เราจะ เข้าจำวัดนะ
ช่วงเขาจำวัดพอดีก็ได้ยินเสียงคนคนเดินรอบ เนี่ย
รอบไอ้เต็นท์นะรอบเต็นท์แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง ครับ
เด็กร้องเราก็เลย สงสัยเขาจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศล
นะก็เลย นั่ง นะภาวนาแล้วก็ แผ่เมตตา นะ
กรวดน้ำให้เขา นะกรวดน้ำให้เขาก็นู่นจนประมาณเกือบจะ
ตีหนึ่งนะถึงจะจำวัด ไม่กลัวยังไม่กลัว
ในวันที่สองแล้วที่มานะกักตัวเมื่อคืนก็เดินรอบนี่เลยโยม
เสียงมันใครร้อง
เสียงมันมีเด็กร้องโอ้ขนลุก
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
กำลังนั่งทำวัดนะก็ได้ยินเสียงเด็กก็รู้สึกว่า

ถ้าเวลาเราเจอเราจะแผ่เมตตาผิดผิดถูกถูก
เพราะเราจะพูดตะกุกตะกักเรา

บางทีเราสับเพฝั่งนู้นสัตตามา เรียบร้อยเลยเดิน

พี่หนุ่มไม่ยอมพูดไงเดี๋ยวนี้พี่เช้าขอพูดแล้วกัน

ก็หลับไม่ได้เลยจากคนที่เคยเหร้องเงียบ
โดนฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย
ก็แจ็คหน้าเบี้ยวไปแล้ว ยิ่งกว่าจนวันนี้เขามีกระแสว่า
ก็คือปลด ตกลงไปไหมพี่ไปไหมจริงไปหรือเปล่า ปลดโซชาได้
ไม่ไป เขามีการประชุมกันเมื่อเช้านี้เขามีการประชุมกันเลยนะ เป็นยังไง
จะกู้สถานการณ์กลับมาแล้วโซชาจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง

แต่เป็นแฟนหงนะฮะ

ถูกมดต้องดูซะหน่อยผู้ชายชอบดูเยอะ

ทำไมอะถ้าบอลมันเตะทีไรจะเสียเงินทุกทีเมื่อก่อนเนี้ย

ผู้ชายมาขอเงินไปเสียบอลน่ะ โอ้ยคุณแม่

ข้อนั้นไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องบอลไม่เกี่ยวกับบอล
ต้องแก้ปัญหาที่ตัวเองไม่ได้คุณแม่

อ่ามดก็ไม่ชวนน้องมาดูที่บ้านเลย เนี่ยพอจบแมตช์เนี่ยรู้เลยได้เสียรู้เลย ไม่เอา
จบแมทปุ๊บเนี่ยอยู่ต่อเลยนะอย่างนี้นี่
ดูไม่เป็น ฉันดูไม่เป็นจริงๆพยายามให้คนที่ดูเป็นเขาเล่าจบไปยัง ไม่ได้ไม่ได้

ถ้าสั่งปลดคุณโซชาพ้นกุญสือออกเนี่ยนะครับ
พ่ายแพ้ต่อหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ
คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ต่อห้านะครับ
ศึกแดงเดือดพรีมิลีกอังกฤษนะครับ
โดยกระแสความต้องการจากแฟนบอลของปีศาจแดงครับ
ต้องการอยากเห็นสโมสรปลดโอเล่กุน่าโซชาครับ

ซึ่งหลายสื่อเนี่ยหลายสำนักเนี่ย
ก็รายงานว่าสโมสรเริ่มที่จะมีการพูดคุยกับคุณกุญซือใหม่
หากสโมสรสั่งปลดกุญสือออกจากตำแหน่งในช่วงนี้เนี่ย

ต้องจ่ายเงินมากถึง แปดจุดสาม ล้าน

ต้องจ่ายเงินครับเพราะว่าปลดเขาก่อนหมดสัญญานะครับ
หรือประมาณสามร้อยแปดสิบล้านบาท
หากต้องการที่จะโละบรรดาทีมงานของโซชาออกจากทุกตำแหน่ง

จะต้องเสียเงินมากถึง สิบ ล้านปอนด์หรือราวๆ

ทั้งนี้เนี่ยมีรายงานว่าสโมสรได้เจรจากับอันติโนอะ
อันโตนิโอคอนเต้นะครับผมเป็นที่เรียบร้อย
แต่ติดปัญหาเรื่องรายละเอียดนะครับที่สำคัญบางข้อโดยหลัก
จะมีการเรียกร้องจากคอนเต้ว่า
ต้องการควบคุมนะฮะการซื้อขายนักเตะเอง
จึงทำให้สโมสรยังไม่ตกลงสัญญากับกุญสือรายนี้นะครับ

ตอนนี้เขาทำทีมอยู่ที่อิตาลีนะครับผม
แล้วเขาก็เคยคุมหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว

ปีแล้วเหมือนพาทีมไปได้แชมป์ใช่ไหม
ต้องนะครับผมแล้วก็แฟนบอลก็ไว้วางใจ

ไม่แต่มันมันเลิศจริงไม่เพราะว่าแต่

อันนี้นักเตะถ้าไม่ได้ลงปุ๊บเนี่ย
แฟนบอลก็ไม่ชอบแล้วแฟนบอลก็กดดันแล้ว ยังไม่ไปฮะ แต่ยังไม่ไปใช่ไหมคะ
สเปอร์ยังเจออยู่อาทิตย์นี้ยังเจอ ยังเดิน ยังเจออาทิตย์นี้ครับ อาจจะชนะ สี่ศูนย์ แล้วกลับมาก็ได้ใครจะไปรู้
มันก็ไม่พอนะห้าสูตรอะ อ๋อไม่เป็นไรก็กู้หน้าแค่สี่เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะครับผม
งั้นเดี๋ยวรอดู อ่าโอ้หลายคนค่ะ คุณก้องห้วยไร่คุณเกรซ หลายคนหลายคนมีหลายคนน้องแจ็คแฟนฉันด้วย หลายคนฮะ เกรทวรินทร์
เอ้าอยากกินหมูกระทะกันไหมคะ อ่า อยากสิครับ เห็นข่าวนี้แล้วไม่อยากกินนะ
เดี๋ยวลองไปดูเป็นภาพสยองกันเลยทีเดียวค่ะระบุบอกว่า ดูดิ
ไปนี่ ไปกินหมูกระทะที่ร้านดัง ตืด มันเน่าเหรอ?
มีอยู่ร้านหนึ่งเขาไปกินหมูกระทะ กินไปแล้วหนึ่งคำเอ๊ะสังเกตเห็นมันมีฝีที่เนื้อหมูหรือเปล่า
แต่ไปถามทางร้านทางร้านบอกว่าไม่ใช่ฝีกินได้ปกติเพราะว่ามันเป็นแค่มันหมู
ที่เขาบอกว่าที่ร้านเนี่ยก็เจอแบบนี้อยู่บ่อยค่ะ
ทีนี้เนี่ยทางเจ้าของโพสต์เขาได้ถ่ายภาพดังกล่าวออกมาแล้วก็สอบถามลูกเพจนะคะบอกว่า
ถ้าเจอแบบนี้ จะสามารถเอาผิดอะไรกับทางร้านได้ไหม
เพราะว่าทางร้านเขายืนยันว่าไม่ใช่ฝีหมูอะ
แต่กลับไม่ยอมให้เอาเนื้อหมูเนี่ยนะคะไปตรวจเพราะเขาบอกเขาจะหยิบไปไม่ให้ยกไปเก็บเลย
อ่างั้นไม่ได้นะ ไม่ให้ตรวจด้วย เขาบอกไม่ใช่ฝีเป็นแค่มันหมู เออเขาบอกมันหมู แต่ คือจะบอกว่าพอคุณลงไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหลูกเพจกลุ่มคนรักบุฟเฟ่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ไม่ต่างๆนานานะเสียงเดียว เขาบอกว่าเป็นไรคะถ้าไม่ใช่ฝี โอ้โหคุณ มัน มันเห็นอยู่เต็มๆอยู่ข้างนอก อะ อือหือ
กันไปทางเดียวกันบอกว่าภาพดังกล่าวฝีหมูแน่นอน พร้อมกับ ตำหนิ ฝีหมู ฝี ฝีหมู ไม่ใช่ ฝีหมู ก็ฝี ฝีที่ขึ้นที่เนื้อหมูอะมดเป็น ติดเชื้อแบคทีเรีย ฝีหมูคืออะไรวะ มันก็เป็นคือหนอง เออ หนองอะหนองแล้วเป็นแล้วก็มีหนอนใช่ไหมล่ะ

เขาบอกเนี่ยเป็นฝีหนองของหมูแน่นอน
ตำหนิทางร้านที่ไม่จริงใจต่อลูกค้าค่ะ

อยากกินหมูกระทะกันเยอะ ใช่

พอถามเสร็จร้านบอกว่าอ๋อไม่ใช่ฝี
ถ้าเปิดมาเจอฝีหมูก็ตกใจเหมือนกันนะ
แต่ก็มันไม่ใช่ทุกร้านนะ
บอกร้านที่เขาดีเขาก็ดีจริง
ดีคุณภาพดีที่ขายบุฟเฟ่ดีมีเยอะ
ร้านที่มันแบบสุข ร้านที่กินประจำหรือว่าอ่าประจำแล้วเราก็เช็คดูแล้วมันโอเคมันปลอดภัย
แต่ที่จริงหนูว่าหมูก็คล้ายกันกันหมักแต่มันอยู่ที่น้ำจิ้มแม่

คือหมูก็คล้ายกันแหละหมักกระทงกระเทียมซีอิ๊วอะไรไป

แต่มีคนเขาก็เขียนชัดเจนนะเขาบอกว่าในถาดเดียวกันหยิบมาบางทีอะ

เขาบอกคนไทยอาจจะมีโอกาสได้กินหมูกิโลละสองร้อยกว่านะ

บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแพงขึ้นเพราะน้ำมันท่วม
มันขึ้นหมดแล้วแม่ผักเผิก
น้ำมันก็ขึ้นค่าขนส่งก็ต้องมาถึงผู้บริโภคก็ต้องขึ้นอีก

ทุกอย่างขึ้นอะตอนนี้มีทางด่วนขึ้น เห็นไหม

พี่มดครับช่วงนี้ไม่พอครับค่าเทอมมันแคะขึ้นหมดเลย
มันไม่มีอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวนี้ราคาเดิม
เอาง่ายทางด่วนก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นไฟขึ้นไหมขึ้น

โอ้โหมีเสียงมาจากหลังกล้องขึ้น

วิธีเก่าของคุณแม่ที่ให้กิฟต์ไวเชอร์เซ็นทรัล

แต่คุณแม่ก็ฉลาดกว่าไม่เก่งไม่หลบเลี่ยงเก่งเด็กเก่ง

ไปแล้วโอเคเบรกกันสักครู่ฮะ

เอาล่ะ มีเรื่องมาให้ขาเมาส์หูผึ่งกันอีกแล้ว

เมื่อเพจชื่อดังอย่างเจ๊มอยร้อย

เขาได้ออกมาโพสต์ข้อความเตรียมแฉข่าวร้อน

วงการเงียบเกินไปแล้วนะแต่ก็แววว่าจะมีคนออกมาแฉเมียดารา
แอบกินผัวชาวบ้านว่ะ

เมียดาราก็คือเป็นเมียผู้หญิงนี่ไม่น่าจะเป็นดาราแต่เป็นเมียของดารา

อ้าวแล้วจะมาเป็น

ใช่คู่ที่กำลังมีปัญหากันหรือเปล่า
เอาเป็นว่าจะเป็นคู่ไหนก็รอติดตามกันต่อไป
คำใบ้มากวาน ให้คำใบ้มากวาน คู่นั้นแหละ
ก็คู่เดียวอะ อืมเอาอีกแบบซูมสิ คู่เดียวไหนคู่เดียวที่เป็นข่าวอยู่ช่วงนี้เหรอ?

ว่ามันได้ยินเสียงรอดออกไปเธอ
เดี๋ยวคดีพลิกนะ

น่าจะเป็นคู่นี้ป่ะ ข่าวอยู่นะอันนี้
ไปดูอีกเรื่องอันนี้คดีพลิกจริงค่ะ
แฮชแท็กคิมซอนโฮพุ่งทะยานมากเลยทีเดียว

คือจากกรณีข่าวของคิมซอนโฮ
ที่ตกเป็นประเด็นพระเอกดังตัวย่อเค
ถูกหญิงรายหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นอดีตแฟนสาว
ออกมาแฉว่าถูกพระเอกดังขอเลิก

ออกมาเผยเรื่องราวความจริงที่ถูกบิดเบือนค่ะ

สิ้นปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเจอกันครั้งแรกที่งานคนรู้จัก
ปีสองพันยี่สิบเดือนกุมภาพันธ์เดทในร้านกาแฟก็ลงหนัง

คือเอาง่ายนะเขาบอกเลยว่าคิมซอนโฮอะ
คือเขาคบเป็นแฟนแบบเปิดเผยเขาไม่ได้ปิดบัง
กลางมีนาผู้หญิงยอมรับว่าเคยแต่งงานมาก่อน
ซึ่งตั้งแต่คบกันทีแรกคิมซอนโฮไม่รู้ว่าเขาเคยแต่งงาน
มารู้อีกทีนึงเนี่ยคือกลางมีนา
กรกฎาคมค่ะเลิกกันครั้งแรกเหตุเพราะว่าผู้หญิงโกหก
ซอนโฮอยู่เรื่อย นะซอนโฮบอกเพื่อนว่าได้เลิกลากับแฟนสาวแล้ว อืม
เพราะรู้ว่าไปกับผู้ชายคนอื่นแล้วโกหก อ่า
กรกฎาค่ะกิมซอนโฮยอมรับคำขอโทษแล้วก็กลับไปคืนดีกัน
กรกฎาค่ะผู้หญิงตั้งคันยี่สิบเจ็ดกรกฎาแท้งทำแท้งอะ ต้นสิงหาคม
ซอนโฮพาผู้หญิงเนี่ยไปหาพ่อกับแม่ กลางเดือนสิงหาคมครับ
ฝ่ายชายเนี่ยทำซุปสาหร่ายให้สองสัปดาห์รับน้องหมามาเลี้ยงด้วย
สิงหานะคะเดือนกันยายนพาฝ่ายหญิงไปเจอเพื่อนเดือนธันวาคม
ผู้หญิงมีปัญหาส่วนตัวก็คือได้รับการคุกคามและทุกข์ทรมาน
จากความวิตกกังวล สิบเอ็ด มกราคมค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด ดิสแพคก็รับรู้เรื่องของผู้หญิง
เรื่องสามีเก่าสาเหตุการหย่าแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับซอนโฮ
เมษายนนะคะพวกเขาทั้งคู่เลิกกัน ปลายเดือนพฤษภาคมอันนี้แตกหัก อือฮึ
ซึ่งจริงตอนที่ผู้หญิงโทรไปหาซอนโฮแล้วบอกว่าตัวเองท้องแล้วร้องไห้ไป
จริงซอนโฮเขาก็พูดกับผู้หญิงแบบชัดเจนบอกว่าไม่ต้องร้องไห้ด้วยนะ อืม
คือเขาก็เขาก็พูดอะไรอย่างนี้เขาก็พูดอย่างนั้นชัดเจนด้วยอะ
ครับผม ก็เลยกลายเป็นว่า แต่ก่อนหน้านี้ทำก็ถ้าเอาตรงถ้าคดีพลิกก็สงสารซอนโฮนะเขาก็โดนไปเยอะแล้วพี่เมย์
โดนเยอะ ใช่ ราย พรีเซนเตอร์ หลุดรายการด้วยอะไรด้วย ซีรีส์ต่างๆที่กำลังมาเนาะแล้ว หัวหน้าฮงอะ
ดังมากตอนจบนี่เรตติ้งคนตอนแรกคนอยากได้เป็นสามีหมดพอข่าวนี้ออกมาคนดีเลยอะ

ที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ
ข่าวที่เขาออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องจริง
เขาก็มีทั้งหลักฐานเนอะมีพยานมีรูปภาพ
มีคำที่แบบเพื่อนของฝ่ายชายพูดเพื่อนของฝ่ายหญิงพูด
ขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือ
ฝ่ายหญิงออกมาพูดก็คือไม่มีภาพไม่มีหลักฐานอะไรเลย
อันนั้นน่ะ นั่นแหละ สงสารนะ กลับไปตามกลับ
เราฟังความข้างเดียวไม่ได้ผู้ชายเขา
ตอนนั้นก็อุปทานหมู่ไงตายทำไมหัวหน้าองค์มาทำอย่างนี้
เขาออกมาแถลงข่าววันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะ นะฮะ ค่ะ
ออกมายอมรับอะเนาะตอนแรกอะ คือ
เพราะผู้ชายเขาก็แบบอาจจะแบบแมนเขาก็
เช็คข้อมูลต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องความจริงเยอะแยะมากมาย
เขาตั้งคำถามขึ้นมาหลายข้อค่ะ
เดี๋ยวเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่แขนต่อครับ

เขาบอกว่า นี่แค่หมูสามชั้นขึ้นช่ายสองร้อยห้า

เว้นค่าแรง ไม่ ก็ถึงบอกว่าเมื่อก่อนหมูอะ โอ้ย
เรากินกันเมื่อปีละร้อยกว่าบาทใช่ไหม
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่
วันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ ส่งต่อพี่อุ๋ยฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ